ทุกผู้ชมครับมีชาวบ้านในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ชนบุรีเนี่ยเขาอัดคลิปเขาบอกเขาทนมาแปดปี
มีคนในหมู่บ้านเมาขี้เมาชอบมาหาเรื่องมาด่าทอมาเอะอะโวยวาย
ก็เลยถ่ายคลิปวีดีโอเอาไปโพสต์ เพื่อที่จะประจานแล้วก็เรียกร้องขอให้คนเนี่ยมาช่วยเหลือ
แต่กลายเป็นว่าอีกมุมหนึ่งเนี่ย คนที่อยู่ในพื้นที่เขาเห็นคลิปแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่นะมันมีข้อมูลอีกมุมหนึ่งนะแต่ไปดูคลิปต้นเรื่องก่อนนะครับ

แจ้งครอบครัวผู้ชายคนนี้ให้ดูแลแล้วครอบครัวเขาก็ไม่เอาใจใส่
แล้วก็ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยในการก่อเหตุ
หนักสุดคือมาทำลายทรัพย์สินเขาไปทุบรถชาวบ้านด้วย
ไปแจ้งความก็ไม่มีอะไรดีขึ้น
ทนมาแปดปีกว่าทนไม่ไหวแล้ว
แล้วก็เลยอัดคลิปเนี่ยฮะส่งไปขอความช่วยเหลือผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์ต่าง
วันนี้นะครับทางผู้สื่อข่าวของเรานะครับก็เลยไปเลยนะ
พื้นที่หมู่บ้านที่เขาแจ้งเอาไว้ที่ชนบุรี
ตำรวจก็ไปฝ่ายปกครองก็ไป
ซอยไก่ต้มในตำบลคลองกิวอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีนะครับ
พอไปถึงห้องแถวที่คนถ่ายคลิปเขาอยู่เนี่ย
ไม่เจอนะฮะไม่เจอเจ้าของคลิปไม่เจอคนร้องเรียน
ที่บ้านนี่ล็อกกุญแจอันนี้เพื่อนบ้านนะฮะเลยไปถามเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านบอกว่าโอ้โหในคลิปอะเหรอ
ผู้ชายที่ปรากฏในคลิปเนี่ยเขาชื่อหัด
อายุห้าสิบสามปี มีอาการทางจิตประสาท
ที่ผ่านมาไม่เคยทำร้ายใครไม่เคยทำร้ายเพื่อนบ้านคนไหนเลย
แต่มีโวยวายบ้างเวลาที่เขา
ไปดื่มเหล้าแล้วเมานะทีนี้ไอ้คลิปที่เห็นกันเนี่ย
เพื่อนบ้านบอกว่าหัดเนี่ยไปทะเลาะกับเจ้าของบ้าน
ที่ชื่อโกเจ้าของบ้านหลังหนึ่ง
แล้วโกเนี่ยเขาให้ภรรยาที่ชื่อเอี่ยง
ที่มีเสียงในคลิปเนี่ยถ่ายคลิปเอาไว้
แล้วก็ส่งไปร้องเรียนทางเพจต่าง
ต่าง ถูกตีก่อนแต่ว่าเขาก็จะพูดคนเดียวพูดตามภาษาเขา ไม่ไม่ที่ที่ที่ล่าสุดที่เจ้าของเนี่ยเขาถ่ายคลิปไปเนี่ยอันนั้นคือหลังโดนถูกตีหัวหรือว่า หลังค่ะ เขาชอบ
ดื่มเหล้าประจำใช่ไหมฮะ
เหล้าแล้วเป็นเป็นแบบนี้ตลอดไหม ดื่มเหล้าเขาก็เพิ่งเป็นว่า สองวันเนี่ยค่ะ อืม

ก็ไม่ค่ะ
เราก็อยากคุยกับทางคุณโกคุณเอี่ยงเหมือนกันนะ
จะได้ทราบว่าเออตกลงแล้วข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงกันแน่
ผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปเนี่ย
พอเนี่ยฮะเดินไปเดินมาเพื่อจะดูข้อมูลในพื้นที่เนี่ย
เจอพอดีนะฮะนี่ลุงหัดนะอายุห้าสิบกว่า

คือที่ชาวบ้านบอกจะมีอาการทางจิตประสาทเนี่ย
แต่วันนี้ที่ผู้สื่อข่าวเราไปเจอก็พอจะคุยได้อยู่
ค่อยรู้เรื่องแกบอกแกกับโกเนี่ยมีปัญหากันเมื่อเดือนก่อน
โกเนี่ยเขาหาว่าแกเนี่ยไปเป็นสายให้กับตำรวจ
แล้วไปใส่ความหาว่าโกเนี่ยเสพยาบ้า
ตั้งแต่นั้นโกเนี่ยก็มาเอาเรื่องลุงแกโดยใช้ไม้เนี่ย
ตีหัวจนหัวแตกแล้วก็หาเรื่องมาโดยตลอด
ลุงแกต้องเดินถือไม้เอาไว้ป้องกันตัว
นี่นะฮะเอาเป็นว่า
ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่เนี่ยยืนยันว่าที่ผ่านมาไม่เคยได้รับเรื่องร้องเรียน
เกี่ยวกับปัญหาระหว่างเพื่อนบ้านคนอื่นที่ว่าถูกในหัดเขาทำร้ายนะ